จมแล้วว่ะ เฮ้ยดา เออดูเขาเหนื่อยแล้วนะ ไม่จมแล้ว สงสารเขาว่ะ
จมแล้วอะ จมเลยอะ เอ้าจมแล้ว
อุ้ยตายแล้วจมแล้ว
นี่ครับเป็นช่วงที่จังหวะเรือบรรทุกทรายลำหนึ่ง
ต้องถูกปล่อยให้จมลงไปนะฮะ
และที่สำคัญคือกลัวว่าเรือบรรทุกทรายอีก สองสาม ลำ
มันพ่วงกันมาจะถูกลากแล้วก็จมลงไปด้วย
คุณผู้ชมฮะเป็นเหตุการณ์ประทึกนะครับ
ที่ชาวบ้านริมแม่น้ำเจ้าพระยา
ที่แถวใกล้สะพานบ้านป้อมภูเขาทอง
บริเวณหมู่สองตำบลบ้านป้อมอำเภอเมืองจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเนี่ย
ภาพเหตุการณ์ประทึกนี้เอาไว้ได้นะครับ
เพราะว่าเรือมาทั้งหมดสี่ลำนะสำหรับเรือบรรทุกทราย
แล้วก็มีเรือลากจูงเป็นเรือนำมีเรือคัดท้ายเป็นเรือตาม
ปรากฏว่าเกิดเหตุระทึกแบบนี้เพราะน้ำมันเชี่ยวคุณดูสิ

ขนาดเรือบรรทุกทรายใหญ่ยังถูกน้ำในแม่น้ำเจ้าพญาเนี่ย
ซัดแล้วก็ไหลกลับมาแบบนี้เลย สุดท้ายปล่อยจมไปหนึ่งลำนะครับ ค่ะ
ทีนี้คนขับเรือลากจูงเล่าให้ฟังว่าก่อนเกิดเหตุได้ขับเรือบรรทุกทราย
มาจากอำเภอป่าโมกจังหวัดอ่างทอง
มุ่งหน้าที่อำเภอสำโรงจังหวัดสมุทรปราการนะครับ
มาถึงตรงนี้ก็ยังไม่ครึ่งทางเลยนะคุณนะที่อายุทยานะครับ
โดยในขบวนมีเรือลากจูงหนึ่งลำ
เรือบังคับท้ายหนึ่งลำแล้วก็เรือบรรทุกทรายอีกสี่ลำนี่มุมสูง
ให้คุณผู้ชมดูกราฟิกให้เห็นชัดนะฮะ
เห็นเรือลากจูงลำที่หนึ่งไหมครับ นั่นคือเรือลากจูงลำแรก ค่ะ
ขณะที่ขับมาถึงบริเวณใต้สะพานบ้านป้อมภูเขาทอง
ปรากฏว่าเรือบังคับท้ายนี่ลำสุดท้ายที่เรามีหมายเลขให้ดูคือ
ลำที่หกเกิดเสียกระทันหันทำให้เรือทั้งหมดเซไปตามกระแสน้ำที่ไหลเชี่ยว
ถ้าคนเรือเขาจะรู้นะมันต้องมีเรือนำคือเรือลากจูงและมีเรือคัดท้าย

ทิศทางอยู่ตอนท้ายปรากฏว่าเรือคัดท้ายนี่แหละฮะเสียฮะ
ทีนี้ก็เลยต้องปล่อยให้เรือคัดท้ายไหลไปตามกระแสน้ำ
คุณ เรือลำแรกที่เป็นเรือนำเนี่ยเขาตัดเชือกจากเรือบรรทุกทรายลำที่สองเนี่ยนะ
เพื่อที่จะไปช่วยเรือคัดท้ายก่อนเพราะเรือคัดท้ายเสียแล้ว
ก็เลยต้องปล่อยให้เรือบรรทุกทรายทั้ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ลำลอยคว้างไปก่อน
หลังจากนั้นเรือบรรทุกทรายลำที่หนึ่งก็ไปชนเข้ากับต่อหม้อสะพาน
จนกระทั่งเรือลำที่หนึ่งบรรทุกทรายลำที่หนึ่งมีรอยแตกน้ำเข้าเรือ
ถูกปล่อยให้ไหลไปตามกระแสน้ำแล้วก็ลากเรือบรรทุกทรายที่สองที่สามที่สี่ไปด้วย
หลังจากนั้นนะฮะเรือลากจูงรีบไปตัดเชือก
ระหว่างเรือบรรทุกทรายลำที่หนึ่งกับเรือบรรทุกทรายลำที่สองออก

สุดท้ายปล่อยให้เรือบรรทุกทรายจมไปหนึ่งลำครับ
นี่ก็เลยกลายเป็นเหตุระทึกทำให้เรือบรรทุกทรายจมหนึ่งลำ
ส่วนเรือบรรทุกทรายอีกสามแล้วก็เรือนำกับเรือคัดท้าย
ก็สามารถเข้าฝั่งได้นะครับ
คุณผู้ชมเหมือนมันเข้าสุภาษิตนะเหมือนต้องตัดเนื้อร้ายทิ้ง
เพราะเรือบรรทุกทรายลำนึงมันชนต่อหม้อแล้วมันรั่ว
น้ำเข้าแล้วก็จมลงไปนะฮะก็ต้องตัดเชือก
ไม่ให้มันดึงเรือบรรทุกทรายลำอื่นนะครับ
อย่างที่บอกคุณผู้ชมไปว่าเหตุการณ์นี้มันต้องติดตามต่อเนื่องนะ
เพราะอะไรเจ้าหน้าที่ลงพื้นที่ไป
ก็พบเรือลากจูงแล้วก็เรือบรรทุกทรายที่เหลืออีกสามลำ
ลอยไปติดริมตลิ่งห่างจากจุดเกิดเหตุประมาณห้าร้อยเมตร
เพราะถูกน้ำเจ้าพญาซัดมาเหมือนกันนะครับ
ไหลตามน้ำมาเหมือนกันก็ต้องใช้เชือกดึงเรือทั้งหมดกลับเข้าฝั่ง
โดยในจำนวนเรือสามลำคือเรือบรรทุกทรายเนี่ยนะฮะ
มีอยู่หนึ่งลำที่มีรูเลือรูรั่วแล้วก็น้ำเข้าเรือ
ก็ต้องนำเครื่องสูบน้ำสูบน้ำออกจากเรือบรรทุกทรายที่มันยังลอยอยู่
แต่คุณผู้ชมฮะไอ้เรือบรรทุกทรายที่มันจมไปแล้วทำไงคุณ
เขาบอกกู้ยากนะกู้ยากฮะเพราะว่าเมื่อทรายโดนกับน้ำ
น้ำหนักมันก็เยอะแล้วทรายมันจะเป็นก้อนแข็งจมลงไปอยู่แบบนั้นนะฮะ
รวมถึงน้ำหนักของเรือบรรทุกทรายอีกนะครับ
กรมเจ้าท่าได้มีคำสั่งหยุดเดินเรือเป็นการชั่วคราว
ตรงน้ำตรงนี้เลยตรงน้ำเจ้าพญาช่วงนี้นะฮะ
ป้องกันอุบัติเหตุซ้ำซ้อนและทำการกู้เรือบรรทุกทรายขึ้นมานะครับ
ล่าสุดเช้าวันนี้ทีมข่าวของเราลงพื้นที่ที่เกิดเหตุอีกครั้งนะครับ
ก็พบว่าเรือบรรทุกทรายทั้งสามลำที่อยู่ติดริมตลิ่ง
ก็ทำการซ่อมแซมบางส่วนจากการที่ไปกระแทกต่อหม้อ
และมีรูรั่วด้วยนะครับเพื่อไม่ให้มันจมลงไปนะครับ
ส่วนเรือที่จมลงไปยังวางทุ่นเอาไว้
เพื่อเป็นปักหมุดไว้คุณปักหมุดว่ามันจมอยู่ตรงนี้นะครับ
ผู้มนวยการสำนักงานเจ้าท่าภูมิภาคสาขายุธยานายพีรทรนาคสุข
บอกว่าเบื้องต้นได้ประสานกับเจ้าของเรือแล้ว
โดยเรือเก็บกู้อยู่ระหว่างการเดินทางจากกรุงเทพมหานคร
หมายถึงเรือเก็บกู้นะเพราะมันต้องใช้เรือเฉพาะกิจเนี่ยนะครับ
เป็นเรือที่มาจากกรุงเทพมหานคร
และเป็นเรือที่ต้องทั้งดูดแล้วก็ตักทรายออกด้วย
ส่วนการวางแผนเบื้องต้นจะต้องมีการนำนักประดาน้ำลงไปดูก่อนนะครับ
ว่าเรือบรรทุกทรายที่จมมันจมลักษณะไหนก่อนจะวางแผนกู้กัน
เพราะตอนนี้ทรายที่อยู่ในเรือมันชุ่มน้ำ
ทำให้กองอยู่ท้องเรือเป็นน้ำหนักที่กดเรือลงไปด้วย
การดำเนินการจะต้องดูดแล้วก็ตักทรายออกก่อน

แล้วก็ต้องนำบอลลูนเข้าไปสูบ
ให้เรือมันลอยขึ้นเหนือน้ำมา
ว่าใช้เวลาถึงสามวันนะครับ
แต่ทั้งนี้ก็ต้องดูเรื่องของสถานการณ์น้ำ
แล้วก็จำนวนทรายอีกด้วยเพราะว่าน้ำมันไหลเชี่ยวเหลือเกิน
ส่วนต่อหม้อสะพานที่ถูกชน
ตอนนี้ก็มีการตรวจสอบเรื่องของโครงสร้าง
พบว่าโครงสร้างไม่น่าจะเป็นอะไร

เพราะตอนนี้น้ำมันขึ้นมันบังจุดที่ถูกชนไว้

จะให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนำวิศวกรหรือว่าผู้เชี่ยวชาญ
ไปตรวจสอบอย่างละเอียดอีกครั้งหนึ่งนะฮะ
นี่กลายเป็นเหตุใหญ่ที่เกิดขึ้นนะ ในเบื้องต้นแล้วว่าขณะนี้เรืออยู่ในช่วงของการเดินทางจาก

เข้ามาเป็นเรือ ทั้งดูดแล้วก็ทั้งตัก เพื่อมาเพื่อทำการ กอบกู้เรือ เนื่องจากว่าทรายตอนนี้ลักษณะของการจมเนี่ยผมยังไม่มั่นใจว่าในเรื่องของของต้องมีนักประดาน้ำลงไปดูก่อนว่าและเพื่อในการวางแผนในลักษณะของการจมก็คือขณะนี้เรายังไม่รู้ว่าเรือมันตั้งหรือมันนอนหรือว่ามันเป็นลักษณะยังไง
คือแผนการก็คือว่าเมื่อมาเนี่ยครับ

ก็เลยทำให้กองอยู่บริเวณพื้นท้องเรือ
ของเรานี่ก็คือวิธีการก็คือเราเอาดูดทรายออก
โดยใช้หัวดูดลงไปกับแมคโครจ้วงตักข้างบน
เพื่อให้ น้ำหนักมันเบาเบา น้ำหนักเรือมันเบา
พอเบาเสร็จแล้วเราก็เอาเรื่องของบอลลูนที่เข้าไป

ก็คาดว่าน่าจะอยู่ประมาณสัก สองถึงสาม วัน

ตอนเรือจมมันเห็นตอนผิวน้ำใช่ไหม
ว่าท้ายมันจมก่อนแต่ไม่รู้ตอนจมลงไปในแม่น้ำเจ้าพญา
มันเป็นลักษณะตั้งหรือว่านอนนะครับ
เรือที่ประสบวัติเหตุนี้ไม่มีประกันนะฮะ
เจ้าของเรือต้องเป็นคนรับผิดชอบความเสียหายที่เกิดขึ้นเอง
แล้วก็ต่อหม้อสะพานก็ต้องรับผิดชอบด้วยนะครับ
ขณะที่คนขับเจ้าหน้าที่อยู่ระหว่างการสอบสวนอีก
แจ้งข้อหาหรือจะอะไรก็ตามก็ต้องมาดูกันอีกทีนะครับ
ส่วนเจ้าของเรือและผู้ประกอบการให้นำเอกสารมาชี้แจงประกอบ
แจ้งข้อหาดำเนินคดีแต่ว่าคดีประมาทโดนแน่
ข้อหาอื่นทำทรัพย์สินราชการเสียหายเนี่ย

ทางนี้ทางเจ้าท่าได้มีการเตรียมวางมาตรการเข้ม
โดยจะใช้บริเวณวัดพนันเชิง
ซึ่งเป็นจุดบรรจบของแม่น้ำทั้งสองสาย
คือเจ้าพญากับป่าศักดิ์ที่เรือต้องสัญจรจุดนี้เยอะนะครับ
โดยทางสำนักงานเจ้าท่าภูมิภาคสาขาพระนครสิทธิยา
ก็จะเฝ้าระดมกำลัง ทั้งระดมกำลังแล้วก็เฝ้าตรวจสอบ
ไม่ให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้อีกนะครับในช่วงน้ำเชี่ยว
สามารถจะตรวจสอบภาพได้ทั้งหมดนะครับ